มหากรรมกีฬาฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่สุดในโลกนะครับ

แน่นอนครับเราจะได้ดูบอลโลกฟรีครับ

ภายใต้งบประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง สองพัน ล้านบาทครับ
โดยการถ่ายทอดนั้นจะมีทั้ง หกสิบสี่ นัดเลยนะครับดูฟรีครับ
พลเอกประวิตรวงสุวรรณครับรองนายกรัฐมนตรีนะครับ แล้วก็ประธานคณะกรรมการการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ
ก็พูดถึงเรื่องนี้นะครับว่าเขาเองนั้นก็มีความยินดีนะครับที่อยากให้แฟนติดตามบอลโลกแบบฟรี
แล้วก็ไม่เชียร์ทีมไหนเป็นพิเศษและไม่อยากให้เล่นการพนัน
และเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับสำหรับทีมบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับที่คว้าโควต้าไป เล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายสองสมัยติดต่อกันนะครับ
ก็เข้าพบกับผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา โดยมีมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมและนายสกลวรรณพงศ์ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย
เป็นตัวแทนนะครับนำนักกีฬาเข้าพบ

แล้วก็คงต้องลุ้นหน่อยนะครับกับ

ที่อยากจะรับราชการทหารหรือว่าตำรวจ
เพื่อตอบแทนในการสร้างชื่อเสียง
หลังจากพาทีมไทยไปบอลโลกสองสมัยติดนะครับ
ก็ต้องดูว่าจะมีรายละเอียดในเรื่องนี้ไหม
นายกจะจัดการอย่างไรหรือว่าจะช่วยเหลืออย่างไรนะครับ
ติดตามได้ในช่วงเย็นวันนี้ในรายการเรื่องรอบขอบสนามครับ